สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะค่ะ รอพี่หนุ่มแป๊บหนึ่ง
รถติดข้างหน้าแม่รถติดแล้ว พวงมาลัย
เดี๋ยววันนี้โอมิคอนสอง คือก็บอกมาเป็นแบบนั้นว่าอาจจะนะคะ ใช่
ตอนนี้ความเสี่ยงก็คือค่อนข้างเป็นไปได้มากทีเดียวว่า
ไทยเราจะมีผู้ติดเชื้อโอไมครอนเพิ่มอีกสองราย
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่สามแล้ว
กำลังจะมีการส่งไปเพื่อจะถอดรหัสพันธุกรรม

แต่ณตอนนี้เนี่ยความคาดการณ์น่าจะใช่
ก็โอเคแต่ส่วนอันนี้เดินทางมาจากเมืองนอกเมืองนาอีกใช่ไหม

ดูแล้วเนี่ยเขาไปร่วมกิจกรรมทางศาสนาที่ไนเจรียใช่
ตอนแรกนะคะก่อนเข้าประเทศไทยเขาเนี่ย
แต่ปรากฏไม่พบเชื้อไปตรวจที่ไนเจรียนะ
มาถึงกรุงเทพเนี่ยยี่สิบสี่พฤศจิกายน
ก็กลับไทยผ่านกระบวนการกักตัว
ตั้งแต่ยี่สิบสี่พฤศจิกายน
ค่ะ คือจริงต้องบอกว่า
ทั้งสองคนนี้เนี่ยเขาเดินทางเป็นแบบว่าล่ามอะนะคะ

แล้วก็ทั้งสองคนนี้ยังไม่เคยได้รับวัคซีนมาก่อน

ทีนี้เนี่ยก็จะมีตัวแทนคริสตจักรที่เข้าไปประชุม
ที่ไนเจรียตั้งแต่วันที่ สิบสามถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนเนี่ยทั้งหมด ยี่สิบ คน เป็นต่างชาติ สิบเจ็ด คน มีคนไทยอยู่ในนั้นเนี่ยสามคนด้วยกัน

ตอนตรวจเชื้อก่อนที่จะกลับมาที่ประเทศไทยวันที่ ยี่สิบเอ็ด

ด้วยความที่เขาไม่ได้ฉีดวัคซีน

แล้วก็ไม่ได้มาจากประเทศต้นทาง

ทั้งคู่ อ่าทั้งคู่ส่วนอีกหนึ่งคนที่บอกเป็นคนไทยแล้วไปสวีเดน
คนนั้นตรวจก็พบเชื้อเช่นกันนะคะแต่ไม่ได้เข้ามาในประเทศไทย
ทีนี้เขาก็เข้าสู่กระบวนการรักษาที่โฮสปีเทลค่ะ ยี่สิบห้าถึงห้า ธันวาคม
ตามกระบวนการของเขาในระหว่างนั้นนะคะ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ดับเบิลยู เอช โอ ประกาศแล้วว่า
ไวรัสสายพันธุ์โอไมคอน เป็นตัว ที่น่า กังวล อ๋อ ใช่เขาแสดงว่าเขาเจอก่อนที่จะมีการประกาศของ
ใช่เจอก่อนอยู่ในอยู่ในการกักตัวตอนนั้นยังไม่ได้มีการเอามาตรวจ
ยังไม่ได้มีการนำเชื้อตัวอย่างของเขามาตรวจว่าเป็นสายพันธุไมครอนไหม
รู้ว่าติดแต่ยังไม่ได้เอามาตรวจปรากฏหลังจากวันที่ยี่สิบหกปุ๊บ
เอาละเอ๊ะ ดับเบิลยู เอช โอ มีการประกาศออกมาว่าสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่น่ากังวลนะ อืม
ก็เลยมีการนำเชื้อตัวอย่างของสองคนนี้ค่ะไปตรวจเพื่อจะหาผลว่าเอ๊ะ
คุณเป็นสายพันธุโอไมครอนหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้ออกมาเนี่ยในเบื้องต้นนะคะ
ก็คือการคาดการณ์เนี่ยเป็นไปได้แต่ก็คือต้องรอความชัดเจน
อยู่ในขั้นตอนอย่างที่บอกไปว่าต้องเอาไปถอดรหัสพันธุกรรมแบบชัดเจนอีกทีนึงว่าเป็นโอไมครอนหรือเปล่า
แล้วก็จากวันที่ห้าธันวาที่เขาเนี่ยมีการรักษาครบแล้วถูกไหมคะ
เขาขอคุมไว้อีก คุมเพิ่มเติมอีกเจ็ดวัน
เพราะว่าต้องมีการเช็คเชื้อก่อนว่าเชื้อมันจะมีการกระจายไปได้มากน้อยเพียงใด
มันใหม่จริงจริงถูกต้องค่ะเพราะว่าอย่างนักวิจัยในแอฟริกาใต้เองอะ
เขาก็มีการเปิดเผยเรื่องของการทดสอบวัคซีนเหมือนกัน
ไฟเซอร์นะคะในการรับมือกับสายพันธุไมครอนในห้องปฏิบัติการ
เขาพบว่าสายพันธุ์นี้เนี่ยค่ะสามารถหลบหลีกภูมิคุ้มกันจากวัคซีนได้ในระดับหนึ่งนะไม่ใช่ทั้งหมด
เขาไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยเพราะฉะนั้นเขาก็ติดเข้ามา
เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งวันนี้ที่พลูฟได้มันอาจจะประสิทธิภาพลดลงแต่ต้องฉีด
ใช่ถูกต้องในขณะที่สองคนนี้ด้วยความที่ตอนที่เขาไปทำกิจกรรมต่างที่นั่นนะคะ
เขาไม่ได้ใส่แมสด้วย โอกาสในการพบเจอผู้คนหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็มีโอกาสเสี่ยงค่อนข้างสูงมากโดยที่ตัวเองไม่ฉีดวัคซีนด้วย
แล้วพอไปที่นั่นเองก็ไม่ค่อยได้ใส่แมส ดังนั้นโอกาสการติดเขาก็เลยมีค่อนข้างสูงมากค่ะ
เขาใช้ตัวอย่างเป็นอาสาสมัคร สิบสอง คน ใน สิบสอง คนนี้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ครบโดสแล้วนะคะ
แบ่งออกเป็น หก คนก็คือกลุ่มคนที่ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ครบโดสแล้วหลังจากการที่เป็นโควิด
ในกลุ่มนี้ค่ะคนที่ติดเชื้อโควิดด้วยแล้วฉีดวัคซีนครบโดสแล้วเนี่ย ความสามารถเนี่ยดีขึ้นกว่าคนที่แบบว่าฉีดวัคซีนอย่างเดียวแต่ไม่เคยติดโควิดมา
แล้วเขาบอกว่าค่อนข้างที่จะแบบว่า ลดระดับภูมิคุ้มกันได้ถึงสี่สิบเอ็ดเท่าอะค่ะเมื่อเทียบกับสายพันธุ์ดั้งเดิม
แต่ก็ยังอย่างที่บอกไป สี่สิบเอ็ด เท่ายังดีกว่าไม่ฉีดเลยสักนิดนึง
ใช่ถูกต้องนะคะก็อย่างที่บอกไปอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างสิบสองตัวอย่างที่เขามีการทดลองในเบื้องต้นตอนนี้
มาจากแอฟริกาใต้ในขณะที่อีกห้องนึงอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะคะ
มาจากแคนาดาปรากฏว่าเช็คเชื้อไปเช็คเชื้อมา
คนแรกเนี่ยติดมาเป็นโอไมคอน
คนที่สองที่อยู่ฝั่งตรงข้ามตอนแรกที่เช็คเชื้อ

ยังไม่ได้ติดเชื้อติดเชื้อมาแล้วเป็นโอไมคอนแบบนี้
เขาก็เลยกังวลกันว่าเชื้อมันสามารถแพร่กันได้ในอากาศหรือเปล่า
อย่างที่หมอหลายบอกหมอหลายคนบอกว่ามันเร็วมากมันเร็ว
เร็วแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าถ้าอาการยังไม่รุนแรงนะตอนนี้เนี่ย
ก็อาจจะดีกว่าเพราะว่าทางนักวิจัยที่แอฟริกาใต้เองเขาก็บอกเลยบอกว่า
สถานการณ์การคาดการณ์ของเขาทีแรกเลยเนี่ยคิดว่ามันน่าจะรุนแรงมากกว่านี้
แต่จากผลการวิจัยออกมาสิบสองคนเมื่อมีการเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ย
อาการมันไม่ได้เป็นแบบรุนแรงมากอะไรอย่างนี้

ติดมาก่อนเราเปิดเขาจึงบอกว่าแม้กระทั่งญี่ปุ่นเองเนี่ย
เขายังบอกเขาจะดูซิประเทศไทยตอนที่เปิดแล้ว
เราจะใช้หลักการอะไรในการชนะโอมิคอนนี้ขึ้นมา

ผู้อำนวยการกองระบาดวิทยากรมควบคุมโรคเนี่ย
เขาก็บอกว่าแพร่เชื้อเร็วกว่า สองถึงห้า เท่าเนี่ย
จริงแต่ อาการคล้ายหวัด
ความรุนแรงน้อยกว่าเดลต้าน้อยกว่าอัลฟ่านะเขาว่าอย่างนั้น
วันนี้ในประเทศไทยเป็นยังไงบ้างดีกว่าเมจ๋า
วันนี้ประเทศไทย สามพัน กว่ารายค่ะในขณะที่ผู้เสียชีวิตก็ประมาณสามสิบแปดรายด้วยกันนะคะ
สถานการณ์ในประเทศไทยดูจากตัวเลขก็คือแบบ ลง ค่อนข้างเยอะพอสมควรในช่วงนี้เนี่ย สามพันหกร้อยสิบแปด ราย
หมายถึงว่าเดินทางมาทาง เครื่องบินเราเปิดประเทศกันอยู่เนี่ย มันจะต้องทบทวนอะไรกันไหม

ดังนั้นที่ประเทศไทยของเรามีการตามหาบุคคลที่เข้ามาก่อนวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน
แล้วก่อนหน้านี้ไปไล่เลียงตามหาคนที่เคยเข้ามา
โอกาสในการที่จะเข้ามาก่อนวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน
ตอนนั้นที่บอกเราจะต้องบางสำนักบอกเจ็ดร้อยกว่าคน

แต่หลักที่ตามกลับมาได้มันแค่สิบกว่าคน
อันนี้แหละคือจุดแปรตัวแปร
เพราะเขาบอกว่าถ้าสมมุติสมการจริงแล้วเนี่ย
แสดงว่ามันก็มีโอกาสแพร่ได้จริงไหม

ซึ่งวันนี้ถ้าสมมุติเราดูการเตือนเนี่ยหนึ่ง

แล้วก็เหมือนแบบเพลียอ่อนเพลีย

เหมือนกับแบบว่าเมื่อก่อนนี้เรามีสายฟันอัลฟ่า

ตัวสายพันธั้งเดิมวันหนึ่งก็ถูกแบบว่าแทนที่ด้วยไข้หวัดใหญ่ สองพัน
คุณหมอก็บอกว่าเช็คเช่นเดียวกับโควิดเหมือนกัน
อะไรอย่างนี้ค่ะบางทีมันก็จะมีการแบบว่ากลายพันธุ์แล้วก็ถูกแทนที่สายพันธุ์เดิมไป
ซึ่งเขาบอกมันถ้าสมมุตินับทำสถิติระบาดพี่ยาบอกอาจจะเป็นสัญญาณที่ดีนะ
เพราะว่ามันจะต้องมีการแทนที่กันถูกต้องไหมล่ะ
เหมือนตอนแรกอะสายพันธุ์อังกฤษมาปั๊บ
เดียวอินเดียมาอินเดียตอนนี้สายพันธุอินเดียเนี่ยครอบครองอยู่ถูกต้องไหมครับ
แต่ตอนนี้ถ้าโอมิคอนมาแสดงว่าอะไร
เดลต้าก็จะน้อยลงน้อยลงน้อยลงน้อยลง
ก็ต้องรอดูกันไปว่าจะเป็นยังไงในขณะที่อิสราเอลเองพุ่งมากนะ
แต่เขายังไม่มีการศึกษาในผู้ป่วยที่เป็นผู้สูงอายุถูกไหมคะ

ถ้าเกิดผู้สูงอายุโดนเชื้อตรงนี้เข้าไปจะเป็นยังไง
เขากังวลมากตอนนี้ค่ะในกลุ่มคนที่เป็นผู้สูงอายุ
แล้วก็คนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนในส่วนหนึ่งด้วย

ตั้งแต่เริ่มมีผู้ที่แบบว่ายังไม่ได้ฉีดวัคซีนแล้วเป็นโควิดตัวนี้
แต่ว่าสามารถที่จะแบบหายป่วยเองได้รักษาที่บ้านเอง

ยังไม่ค่อยมีผลการวิจัยออกมาต้องรอดูตรงนี้
ต้องระวังกันสักนิดนึงนะฮะ
ที่จริงแล้วจะอ่านข่าวกันเลยต่อเลยดีกว่า
ตรงนี้ก็เขาบอกอย่าตื่นตนกให้เราตั้งสติ

ข่าวต่อไปเนี่ยสรุปแล้ววันนี้จะมีการสอบสวนแล้วนะ

ทหารทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบแปดคน

ถูกสั่งให้ช่วยตัวเอง
เกิดขึ้นจากเฟซบุ๊คเพจปริ้นเซสหิ่งห้อยเขาแคปภาพจากสตอรี่

เป็นภาพทหารเกณฑ์นับร้อยนายเลย
นั่งเรียงแถวรวมกลุ่มกันเนี่ย
นะครับพร้อมกับแคปชั่นระบุว่า
สัปดาห์ตรวจน้ำให้ช่วยตัวเอง

ชักพร้อมกันหนึ่งร้อยหกสิบแปดนาย

โอ้ มันเกิดขึ้นจริง

บางคนบอกว่ารับน้องก็มี

ตันตวานิชครับโฆษกระทรวงกราโหม

ทางกระทรวงกราโหมรับทราบแล้วนะครับ
ทราบข้อมูลดังกล่าวจากสื่อแล้ว

ตรงกระทรวงกลาโหมและก็เหล่าทัพเนี่ยเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าเฮ้ยเหตุการณ์ทั้งหมดมันเกิดขึ้นจริงไหมเกิดขึ้นเมื่อไหร่ที่หน่วยไหนหน่วยใดและที่สำคัญผู้ควบคุมสั่งการคือใคร ซึ่งเกิดขึ้นจริงเนี่ยแน่นอนว่าจะมีบทลงโทษทางวินัยเด็ดขาดผู้ควบคุมสั่งการนี่แหละ เนี่ยเพื่อไม่ให้เป็น
เยี่ยงอย่างนะครับยืนยันว่ากระทรวงกราโหมไม่มีนโยบายล่วงละเมิดทางเพศทหารเขาว่าอย่าง นั้นการกระทำดังกล่าวถือว่าไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งทั้งนี้ได้กำชับทุกหน่วยทหารครับว่าต้องไม่มีการใช้ความรุนแรงแหละ ค่ะ
เพราะอะไรเรื่องเสื่อมเสียในลักษณะตรงนี้มันเสื่อมเสียทั้งกองทัพหมดเลย
ว่าทำไมทหารต้องเป็นอย่างนี้นะฮะ
เขาบอกตอนนี้ก็ต้องดูต้องไปตรวจสอบก่อนว่ามันเกิดขึ้นที่หน่วยไหน
และใครเป็นคนสั่งทำแล้วจะตรวจยังไงอะ
เขาก็เช็คได้คุณแม่กองพงกองพันธุ์ไหนหรือค่ายไหนอย่างนี้
แล้วก็คนที่สั่งการถือว่าเป็นผู้ที่รับผิดชอบนะฮะผู้บัญชาการหน่วย
จะต้องรับผิดชอบทั้งหมดอันนี้แหละพร้อมกัน๑หกสิบแปดนาย
เขาก็ต้องไปดูว่าที่นี่ที่ไหนและเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า
เพราะจริงแล้วมันเหมือนการล่วงละเมิดทางเพศเป็นเหมือนการบังคับเขาด้วยนะ
เดี๋ยวกลับมาวันนี้คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกินนะฮะเจ้าสัวเปรมชัย
วันนี้เป็นยังไงวันนี้หลายคนได้ติดตามข่าวเขาแล้วจะกลับมากันฮะ
เอาละฮะกลับมากับข่าวใส่ไข่หลายๆคนวันนี้ติดตามเกี่ยวกับเสือดำ
จำได้ไหมฮะคดีเสือดำเนี่ย ต่อสู้กันมาสองปีกับอีกหกเดือน
ประเด็นคดีเสือดำทำไมคนถึงให้ความสนใจเพราะว่าจะเป็นเจ้าของบริษัทที่ที่ใหญ่ในประเทศไทย
แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นคดีที่ยาวนานกันพอสมควรนะครับ
วันนี้ที่ศาลจังหวัดทองผาที่ศาลจังหวัด กาญจนบุรีเนี่ยนะฮะทองผาภูมิเนี่ย
พร้อมด้วยทนายความเดินทางมารับฟังคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีล่าเสือดำกับไก่ฟ้าหลังเทา
ซึ่งสองอย่างสองสัตว์นี้ถือว่าเป็นสัตว์สงวน
นำมาประกอบอาหารที่ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนฮะเขตตะวันตกเมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์
ล่าสุดครับสารดีกาได้พิจารณาแล้วมีคำพิพากษาดังนี้
ดีกาของจำเลยทั้งสามฟังไม่ขึ้นฮะแล้วก็ไม่มีเหตุต่อ การรอลงโทษหรือการรอลงอาญาเนี่ยนะฮะ
แต่ต่อมาได้มีการแก้ไขพรบสัตว์สงวนแล้วก็คุ้มครองสัตว์ป่าในปี สองพันห้าร้อย
โดยพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าแก้ไขเพิ่มเติมปี สองพัน
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองนะฮะเราอาจจะไม่เข้าใจกับภาษากฎหมาย
โดยแน่นอนครับยังมีการจำคุกนะฮะสองปีหกเดือนนะฮะจำเลยที่สองเนี่ยสองปีเก้าเดือนแล้วก็จำเลยที่สี่เนี่ย
คงจำคุกสองปีสิบสามเดือนพร้อมให้จำเลยชดใช้ค่าเสียหายเนี่ยสองล้านบาท
นะครับให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ตามคำพิพากษาชั้นต้นและสารอุทธรณ์แต่ให้ปรับแก้ไขดอกเบี้ยเป็นไปตามกฎหมายใหม่
เขาว่าอย่างนั้น หลังจากศาลอ่านคำพิพากษาเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ก็ได้ควบคุม
นายเปรมชัยนะครับเดินทางไปที่เรือนจำทองผาภูมิทันที
แล้วก็วันนี้สภาพคุณเปรมชัยที่มาเนี่ยคือมีผ้าก๊อต ติดตาดวงตาด้านซ้ายด้วย
บอกอาการเนี่ยเกิดจากอาการป่วยทุกวันนี้จะต้องกินยารักษาโรครักษาโรคประจำวัน

รู้สึกจะเป็นลูกชายคนเล็กลูกชายคนเล็ก
ก็เป็นลูกชายของคุณเปรมชัยต่อไปนะฮะ
แล้วมาพร้อมกับวันนี้หุ้นของ บริษัทก็ร่วงลง ใช่ฮะ ก็ร่วงเลยใช่ไหม
เนาะก็อันนี้หลายคนติดตามกันอยู่นะฮะสำหรับข่าว
ว่าในที่สุดแล้วคุณเปรมชัยก็ได้เดินทางมาที่ศาล
แล้วก็น้อมรับผิดในสิ่งที่ตัวเองกระทำไป นะฮะ คดีนี้ค่อนข้างจะยาวนานเนาะ ค่ะ ตัดสินเรียบร้อย อืมค่ะ
ตัดสิน จำ คุกไม่รอ ลงอาญา แต่ ตอนนี้ก็เห็นหลังจากตัดสินเสร็จก็เจ้าที่ก็พาขึ้นรถไป
ซึ่งตอนขึ้นรถก็มีผ้าไวนิลสีขาวปิดเพื่อไม่ให้สื่อมวลชนเก็บภาพให้เห็นตอนเดินขึ้นรถอะ
อันนี้ที่เข้าไปก็มีถือไม้ ค่ะ นิดนึงครับ ฮะเนาะ
ก็ถือว่าเป็นที่ยุติของคดีเสือดำกับการที่คนไทยติดตามกันมาสองปี
กับอีกหกเดือนเมื่อวานนี้ถึงขนาดนายกเขาพูดเลยนะ
ว่าให้ดูคดีของคุณเปรมชัยเพราะวันนี้จริงแล้วเนี่ย
ถ้าสมมุติความเคลื่อนไหวในการตัดสินอย่างเช่นแก่นำกปปส.
พ้นสภาพของการเป็นสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร นะครับ ค่ะ
แล้วก็มีคดีของคุณเปรมชัยนี่แหละที่มีคนพูดถึงกันเยอะนะฮะ
รัฐ ถือว่าเป็นผู้ที่ถือ ใช่ ไม่ใช่เรื่องดูดาวศุกร์หรอแม่

อาจจะไปคิดกันเองหรือเปล่าใช่ไหมเพราะว่าบิ๊กป้อมเขาก็บอกเลยว่า

ที่เขาจะเลิกคบกันทะเลาะกันได้ก็คือความตาย

จี้ไอ้พวกเขียนข่าวน่ะคือใครหนู

เราไปกันต่อที่สิบเศรษฐีหุ้นไทยฮะ
ถูกต้องเมื่อกี้ที่พูดถึงคุณสารัฐถูกไหมคะ

ต้องบอกว่าคุณสหรัฐยังเป็นแชมป์ถึงสามปีเลยค่ะ
ปีซ้อนนะรวยเพิ่มเติมอีกต่างหากพี่ค่ะ
วรสารการเงินธนาคารร่วมกับอาจารย์ประจำ
พานิชยศาสตร์การบัญชีจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
เขามีการจัดอันดับเศรษฐีหุ้นไทยประจำปีค่ะ
ปรากฏว่าแชมป์เศรษฐีหุ้นไทยปี สองพันห้าร้อย
ยังคงเป็นของคุณสหรัฐรัตนาวดี
กรรมการรองประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร
หรือว่ากราฟค่ะโดยถือหุ้นมูลค่าสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งนะคะ
รวมแล้วเนี่ย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันเก้าสิบเก้า ล้านบาท
หรือว่ารวยเพิ่มขึ้น ห้าสิบจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ
อันดับสองเศรษฐีหุ้นอันดับสองก็คือ
นายแพทย์ประเสริฐประสาททองโอสถหรือว่าหมอเสิร์ชนะคะ
ท่านก็เป็นเจ้าของกลุ่มโรงพยาบาลกรุงเทพ
แล้วก็สายการบินบางกอกแอร์เวสนะคะ
โดยถือครองหุ้นมูลค่ารวมเนี่ย ห้าหมื่นแปดพันสองร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท
หรือว่า สิบหกจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ที่รวยเพิ่มขึ้น
เศรษฐีหุ้นอันดับสามค่ะยังคงเป็นของนิติโอสถานุเคราะห์ค่ะ
ก็เป็นทายาทอาณาจักรโอสถาน หรือว่าแบบถือคลองหุ้นเนี่ยนะคะ
ล้านบาทอันนี้เพิ่มขึ้น สิบหกจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์
เศรษฐีหุ้นอันดับสี่ค่ะได้แก่คุณสมโพธิอาหุนัย
เป็นเจ้าของบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน
อันนี้ก็มีมูลค่าหุ้นที่ถือครองในสัดส่วน ยี่สิบสามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์
มูลค่า ห้าหมื่นสามพันยี่สิบหก ล้านบาทค่ะ ก็เพิ่มขึ้นประมาณ ห้าสิบสี่จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์
อันดับห้าแล้วก็อันดับหก ได้แก่สองเจ้าของบริษัทเมืองไทย
ซึ่งก็ถือหุ้นในสัดส่วน สามสิบสามจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เพิ่มเติมขึ้น สิบแปดจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ส่วนคุณชูชาติเนี่ยขึ้นมาอยู่ในอันดับที่หกก็ถือครองหุ้นรวม สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทนะคะ
เพิ่มขึ้น สิบแปดจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อันดับเจ็ดค่ะคุณวรรณรัฐตั้งคารวะคุณ
อันนี้ก็ถือครองหุ้นมูลค่า สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทโดยประมาณ
หนุ่มก็รอด้วยคุณแม่นี่ไงคะสปอนเซอร์รายการเรา
ต้องเพิ่งมาเลยนะอันนี้ใช่ไหมคะขอบคุณค่ะ
เศรษฐีหุ้นอันดับที่ แปด ค่ะ ของฮาราวลิงนะคะ
ประธานกลุ่มบริษัทบีกริม อันนี้เป็นกลุ่มธุรกิจสัญชาติเยอรมันนะคะ
ก็ถือคลองหุ้นรวมมูลค่า สองหมื่นหกพัน ล้านบาทโดยประมาณค่ะ
เศรษฐีหุ้นอันดับที่เก้าค่ะคุณนัชมัยถนอมบูรเจริญ
เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทคาราบาลกรุ๊ปจำกัดมหาชน
อันนี้มูลค่าอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพันสองร้อย ล้านบาทค่ะ
เพิ่มขึ้นนะทุกขั้นนี่คือเพิ่มขึ้นหมด ครับ
อันดับสิบคีรีกาญจนภาษณ์ค่ะ

แต่ละท่านก็ถือคลองมูลค่าโอ้โหหลักหมื่นล้านกันเลยทีเดียวค่ะ
นะฮะ อะว่ากันไป
วันนี้เราจะเห็นคนบันเทิงร่วมไว้อาลัยแม่ชีสันสนีกันเยอะพอสมควร
จะขอเล่าประวัติแม่ชีสันสนีสักนิดได้ไหม
พอมีเวลาไหมแองจี้คือจริงแล้ววันนี้
เราติดตามกันจะเห็น คนใน โลกโซเชียลตั้งแต่เมื่อคืน
จากการ ที่แม่ชีสันสนีเสถียรสุดผู้ก่อตั้งเสถียรธรรมสถานเนี่ย
ท่านป่วยนะฮะเป็นมะเร็งกระเพาะอาหาร
กระทั่งสามธันวาคมพบว่าก้อนมะเร็งเนี่ยได้ขยายขนาดลุกลามอย่างมาก
ผู้ดูแลจึงตัดสินใจเนี่ยกลับมาพำนักที่เสถียรธรรมสถาน
คือ ท่านบอกว่าเอาละยังไงวาระสุดท้ายของท่านเนี่ย
ท่านจะจากไปที่เสถียรธรรมสถานเนี่ยแหละนะครับ
ในที่สุดแล้วเมื่ออาการไม่ดี
ของท่านในวันที่หกธันวาคมแล้วก็คืนร่างสู่ธรรมชาติ
ตามที่ท่านเคยบอกไว้เนี่ยในวันที่เจ็ดธันวาคม
เนี่ยจริงแล้วท่านบวชสี่สิบเอ็ดพรรษาเลยนะฮะ
เป็นแม่ชีใส่ชุดขาวโกนผมเนี่ยสี่สิบเอ็ดพันศาเลย

คืนสู่ธรรมชาติอย่างสงบเนี่ยในวัยหกสิบแปดปี
จริงแล้วท่านชื่อเดิมชื่อสันสนีปัญจสิริ
หรือชื่อเล่นของท่านเนี่ยชื่อว่าตุ๊กตา
ตัวมะดำเองก็เคยมีโอกาสสัมภาษณ์ท่าน
ถ้าย้อนกลับไปแองจี้เมื่อท่านอายุสิบห้าปีเนี่ย
สิ่งหนึ่งที่ท่านต้องเผชิญคือการสูญเสียแม่
การสูญเสียมารดาเป็นที่รักตอนนั้นอะ
คือจุดเปลี่ยนแปลงครั้งที่หนึ่งของท่านในวัยสิบห้าปีนะครับ
ท่านก็เลยบอกโอเคละเมื่อท่านเป็นคนอายุทยาใช่ไหม
สิบห้าปีท่านสูญเสียแม่ไปท่านก็เลยตัดสินใจเดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร
เพื่อตอนนั้นจะต้องเรียนต่อปริญญาตรีนะครับ
ก็เลยเข้ามาเรียนที่กรุงเทพในระหว่างที่เรียนเข้ากรุงเทพตอนนั้น
ก็ถูกชักชวนให้เข้าประกวดสิบยอดนางแบบระพี
พวกเราคงยังไม่เกิดกัน นะฮะนางแบบระพีระพีนี่คือห้องเสื้อใช่ไหม
ตั๊กทะแรด สปีตอนนั้นก็คือแม่ชีสันสนีเนี่ย
เป็นสิทธิ์ยอดนางแบบระพีโรงเรียนสอนตัดเสื้อชื่อดังที่มีชื่อเสียง
ตอนนั้นในยุคนั้นถือว่าเป็นโรงเรียนที่ดังที่สุดเลย
นะครับแล้วก็ได้รับรางวัลก่อนจะก้าวเข้าสู่การประกวดในตำแหน่ง
ลองมิสออดาสอะ คิดถึงสเปรย์สมัยก่อนไหม ใช่
สเปรย์ฉีดผม จะต้องยี่ห้อ ออ ดาส โอ้แต่แต่เมื่อก่อน ที่ ได้ยินคือถ้าเกิดเป็นนางแบบจาก
เวทีออดานี่คือจะดังมากคุณแม่ อืม หลังจากนั้นปุ๊บแม่ชีศันสนีย์
ก็มีความรักเหมือนคนปกติอายุท่านก็มีความรักเหมือนปกติ
แม่ชีศาสนีเนี่ยพบรักครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียวในชีวิตนะฮะ
กับคุณเสถียรเสถียรสุด ค่ะถ้าสมมุติคุณเสถียรเสถียรสุดเนี่ย
ตอนนั้นคือใครเป็นเจ้าของเพลินจิตอาเขตลูก
ทุกวันนี้คงไม่น่าจะมีแล้วเพลินจิตอาเขตยังมีอยู่ป่ะไม่รู้นะครับ
แต่ปรากฏว่าความรักของท่านไม่สมหวัง ท่านจึงตัดสินใจเข้าสู่
ร่มกาสาวพักนะฮะเมื่อวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์
ในวันนั้นท่านยุติบทบาททางโลกหมดเลยไม่มีเลยนะครับ
ท่านเข้าสู่ทางธรรมเป็นพุทธสาวิกาของวัดสิริพงธรรมนิมิตร
โดยมีพระครูภาวนาพิธานนะครับเจ้าอาวาสวัดสิริพงศ์ธรรมนิมิตรเนี่ย
เป็นพระอุปชาให้แม่ชีสันสนีเนี่ยครั้งหนึ่งเขาเคยถ่ายทอดเรื่องราวของท่านนะฮะ
ออกรายการ Club Friday ต้องบอกว่า Club Friday ของพี่ชอตเนี่ยแหละตอนหนึ่งเขาบอกว่า
ท่านมาเล่าให้ฟังเลยว่าชีวิตของท่านเนี่ยผกพลิกผันเลย
สิบห้าแม่เสียชีวิตปุ๊บตอนนั้นน่ะรู้จักรู้สึกว่าโลกมันหยุดหมุน ค่ะ อืม
สิบห้าเนี่ยเหมือนโลกมันถล่มเรามืดไปหมดนะฮะ
คิดแต่ว่าเราต้องอยู่ต่อไปให้ได้ต้องช่วยตัวเองให้ได้
เลยเข้ากรุงเทพเริ่มเข้ามาทำงานเป็นนางแบบ

แล้วก็รักเดียวในชีวิตกับคุณเสถียรเสถียรสุดถึงมาเป็นธรรมเสถียรใช่ไหมล่ะ
เสถียรธรรมสถาน เสถียรธรรมสถานนี่ไง นะครับจนในที่สุดเขาบอกว่า
ใช่ไม่เคยไปไหนมาไหนด้วยกันนะเป็นเพียงแต่ส่งข้อความส่งดอกไม้โทรคุยกัน
จนเริ่มผูกพันนะฮะอบอุ่นคบกัน
ก็ถามเขาว่ามีใครหรือยังเขาก็บอกว่าโตขนาดนี้แล้ว
ตอนนั้นเราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ถูกรู้สึกไม่มั่นคง
ค่อยถอยห่างไม่ได้หนีแต่ปฏิเสธความมั่นคง
ตัดสินใจไปต่างประเทศยุติความรักไปเรียนต่ออังกฤษ
ตอนอายุยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเนี่ยท่านก็พยายามหยุดสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
พอ๒๗ท่านบวชเลย
บวชเลย วันนี้บรรดาคนบันเทิงไม่ใช่คนบันเทิงคนทั่วไปที่ไปรอ
วันนี้มีตอนตอนเย็นมีมีพิธีด้วยนะคะ
ซึ่งจริงแล้วเขาบอกว่าเสถียรธรรมสถานเนี่ยถูกกอดท่านบวชตั้งแต่ปีสอง
ในปีสองห้าสามศูนย์เนี่ยเสถียรธรรมสถานเนี่ยก็ได้ถูกสร้างขึ้นมา
ซึ่งจากงานเด็กในความรับผิดชอบจะขยายสู่งานผู้หญิงด้วย
โดยมุ่งเน้นในการเรื่องการสร้างชีวิตให้กับเด็กผู้หญิงที่ประสบปัญหา
แล้วก็มีการผลักดงผลักดันอะไรมากมายเลย
ก็ถือว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนมากมายเลยจริง
อันนี้คือประวัติของแม่ชีสันสนีที่หลายคน

ใช่ไปแล้วร่มเย็นมากคุณแม่ แบบ ใช่
ก็มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากคุณแม่คือ

แบบเนี่ยวันนี้มีบรรดาลูกศิษย์ลูกหารวมถึงที่เป็นลูกศิษย์ของ
ก็หลายคนจะเรียกว่ายายจ๋าบ้างค่ะ

ไปบวช พี่อ้อมสุนิสานี่ไปบวชเลยนะ

ใช่ไหมคะนี่พี่อู๋ใช่ไหมคะ

อันนี้ ชอบปากกาที่จะทำงานจะอยู่ตรงนู้นเลย พี่อูช่อ

ในวงการบันเทิงก็ต่างร่วมไว้อาลัย

พร้อมโพสต์ข้อความระลึกถึงคำสอนของท่านที่เคยมอบไว้

ซึ่งต้องยอมรับว่าใกล้ชิดกับท่านพอสมควร
นะครับยายจ๋ายายปรับและเปลี่ยนอ้อมในหลายสิ่งมาก
จำได้มั้งไม่ได้มั่งเพราะมันเยอะเหลือเกิน
แต่เรื่องหนึ่งที่ลืมไม่ลงแล้วก็ยังคงทำมาตลอดคือ
เมื่อเปิดเข้าไปเจอห้องน้ำที่ไม่ชวนให้ปลดทุกข์
เรามีทุกข์ของคนก่อนเหลือทิ้งไว้
สิ่งที่ยายสอนคือทำให้มันสะอาด ให้คนข้างหลังใช้ได้แบบที่เราจะใช้
ขอบคุณนะคะที่ได้เป็นหนึ่งในคนที่ได้รับโอกาส
จากคุณยายจ๋าแม่ชีศาสนีเสถียรสุด
แล้วก็จริงแล้วเราคงจะ
เป็นอีกที่ที่คนวงการบันเทิง ค่ะ เวลาที่มีทุกข์จะไปอยู่ที่นี่กัน ใช่
ดาราหลายคนเวลาที่มีทุกข์ก็จะไปอยู่ที่นี่กันนะ

ก็ลงในอินสตาแกรมนะคะเมื่อกี้นี้มีมีพี่หนิงด้วย ในตอนที่พี่หนิงบวช

เวลานี้นะไม่ปฏิเสธว่าเศร้า

เจอมะเร็งมาตั้งแต่ปีรู้สึกจะถ้าจำไม่ศูนย์มั้งคะใช่ไหม
หกศูนย์ตอนหกศูนย์หายครั้งปรากฏหายครั้งหนึ่งเมค่ะ
มะเร็งปุ๊บหายแล้วมันกลับมาอีก กลับมาอีกอย่างที่บอกว่า
ใครที่เจอมะเร็งเนี่ยมันไม่มีคำว่าหายขาด
นอกจากคุณรักษาตัวเองขนาดท่านรักษาตัวเองแล้วนะฮะ
แบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอย่างที่บอกว่าปีหกศูนย์
ท่านป่วยเป็นมะเร็งที่กระเพาะอาหารค่ะในตอนนั้นก็ทำการรักษาจนถึงปีหกสาม
รู้สึกว่าดีขึ้น ดีขึ้นแน่นอนในปีหกสามเนี่ย
แพทย์มาตรวจพบก้อนเนื้ออีกครั้งหนึ่งก่อนพบว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายฮะ
เพราะฉะนั้นท่านต่อสู้กับมะเร็งระยะสุดท้าย จนถึงธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
รมชาติไหมเนาะ ค่ะ ซึ่งสมัยก่อนนี้ถ้าเอาจริงตรง
นี้ถูกต้องไหมล่ะตอนนั้นท่านก็เลยมีที่ดิน
ใหญ่เลยมากแล้วก็มีน้ำตกมีสถานที่ร่มเย็น
แบบไปเดินจงกรม แบบว่าเนาะนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราพักกันเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะต้อนรับคุณหนุ่มกัน

เอาละวันนี้ ทำผิดกันได้ วันนี้โดนแน่ๆเลยเนี่ย เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวจะต้องเล่าเรื่องที่เธอไป
สัมภาษณ์เขาจะสงสารมาก ดีนี่ออร์แกนิกเบบี้โลชั่นและเบบี้ออยล์หอมนุ่มชุ่มชื้นซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะ
สวัสดีคุณหนุ่มกัญชัยอย่างเป็นทางการนะฮะ

ต้อนรับสู่รายการข่าวใส่ไข่ ขอบคุณครับ
ขออภัยคุณผู้ชมนะครับผมรถติดมากเลย

ข่าวของรถเมย์ก่อนไง ไม่ต้องฉันอยากจะถามเธอเรื่องเจ๊กั้ง เจ๊กั้ง
ที่แบบเมื่อวานตีเด็กซะจนโอ้โหเธอแบบทำไมจิต
อวัยวะเพศฉันอ่านข่าวคืออะไรรู้ไหมเขาบอกว่าเวลาที่
ไม่ใช่ ไม่ให้ไม่ให้ เขาว่าตามข่าวเขาเป็นอย่างนั้น พี่หนุ่มสัมภาษณ์แล้ววันนี้ยังไง
ไม้ตีจริงไหม ไม่เดี๋ยวผมบอกให้ฟัง คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยคือน้องคนนี้ก็ชื่อน้องฟ้าแล้วก็มีพี่ชื่อจอน คือเรื่องนี้เขาร้องมาทางผม อืม
ร้องไปที่เพจพี่เลยเอ่อพอเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเรามานั่งดูกันแล้วเฮ้ยมันมันใช่เรื่องจริงหรือเปล่า
เพราะตอนที่เห็นรูปเนี่ยเราไม่ได้เห็นแค่หน้าของเขาอย่าง นี้นะ แต่สิ่งที่เราเห็นเนี่ย คือตอนแรกเลยเนี่ยเราเห็นอวัยวะเพศของเขา ดูสิเมย์
ซึ่งอวัยวะเพศของเขาเนี่ยคือเน่าเลยนะฮะ คือเน่าเลยจริงๆเราเบลอหน้าไว้หน่อยก็ดีนะอ่า
คือคือพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยคือผมเองเนี่ยก็ติดต่อไปนะครับให้ทีมงานเนี่ยโทรไปคุย
เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็เอาเคสนี้มาอ่านในข่าวตั้งแต่แรกเลยว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
หลังจากนั้นพอผมอ่านปุ๊บเนี่ยเรื่องมันก็แตกออกมาเลย เออพอแตกปุ๊บมันก็เป็นข่าวขึ้นมาเลย ค่ะ
นะทีนี้ตำรวจตำรวจก็ไปลงพื้นที่กันแล้วก็ไปจัดการเรื่องนี้ทีเนี้ยผมก็ติดตามกับน้องคนนี้คุยกันมาตลอดนะฮะ
ปรากฏว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือฟ้าเนี่ยคือเขาไปอยู่กับเจ๊คนหนึ่งชื่อว่าเจ๊กั้ง อืม
เจ๊กั้งเนี่ยเป็นแฟนเก่าของพี่ชายเขา อ่าเป็นแฟนกับพี่ชายเขาแล้วตัวเขาเองเนี่ย
ตัวฟ้าเองเนี่ยก็เหมือนกับตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับก็เหมือนกับเป็นเด็กที่แบบไปเรียนหนังสือก็แบบดื้อๆหน่อยเกเรหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ทางพี่ชายก็เลยแบบเอาไปฝากไว้กับเจ๊กั้ง ให้อยู่กับทางเจ๊กั้งปรากฏว่าพอเขาอยู่กันไปเนี่ยปรากฏว่าหลังจากนั้นเจ๊กั้งก็ให้ให้เหมือนกับ ไม่ได้ให้เงินอะ อืม อืม
แต่ว่าให้เลี้ยงเหมือนกับเป็นคนเป็น ลูกจ้างเลยแต่ ว่าทางเจ๊กั้งเป็นบอกว่าเลี้ยงเหมือนกับว่าเป็นเป็นญาติพี่น้อง เอ่ เป็นลูกหลาน อืม
เนี่ยเป็นเป็นอ่าของแบบพวก อะไรอุปกรณ์พวกวัสดุการเกษตรต่างๆนานาวัตถุการเกษตรต่างๆนานาอะไรเงี้ย
เออเสร็จปุ๊บปรากฏว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเจ๊กั้งอะเลี้ยงไซบีเรียนได้ห้าสิบไอ้สามสิบ ตัว แล้วก็มี แมวแล้วอะไรอย่างเงี้ย สามสิบตัวแมวอีกสิบตัว
ปรากฏว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือทางฝั่งของฟ้าเองเนี่ยมีหน้าที่ที่ต้องแบบเก็บอุจจาระคือเก็บขี้หมาล่ะ
แล้วก็เก็บปัสสาวะคือฉี่หมาเนี่ยนะฮะปรากฏว่าครั้งไหนที่ เก็บไม่หมด
ก็จะโดนเจ๊เนี่ยบอกว่ากินซะ ว้าย เอาหลอดไปดูดฉี่อย่างเงี้ย
เก็บฉี่ไม่หมดล้างฉี่ไม่หมดก็ให้เอาหลอดดูดฉี่แล้วก็ให้เอาลิ้นเลีย เสร็จปุ๊บ อ่าเนี่ย
สุนัขเนี่ยเวลาปล่อยจากกรงมาปุ๊บเนี่ยคือเขาจะมีหน้าที่ว่าเขาจะต้องเก็บกวาดขี้นก
ก่อนที่ปล่อยสุนัขออกมา ถ้าเกิดว่าเก็บกวาดไม่หมด
นกอะหมาออกมาปุ๊บแล้วไปกินขี้นก เจ๊กั้งก็จะให้ ฟ้าเนี่ยไปกินขี้นก
กรอบกรอบกรอบแล้วกิน ถ้าไม่กินทำยังไงตี
แล้วก็ที่หูเนี่ยจนกระทั่งหูเนี่ยพังนะ
หูสองข้างเมื่อก่อนเนี่ยถ้าใครเห็นรูปของของของฟ้าจริงๆแล้วอะ
หูสองข้างเนี่ยเมื่อก่อนจะปกติ อืมแต่ปัจจุบันเนี่ย
ลักษณะเหมือนกับถูกตีบ่อยคืออันเนี้ยจากพิชิตดราม่าแอดดิกเนี่ย
เขาเป็นคนบอกเอาไว้เออเขาลงเอาไว้แล้วลงไปหาอ่านดูได้
ว่าเหมือนกับเป็นเป็นเหมือนกับเป็นการถูกตีด้วยของแข็งบ่อย
กระแทกบ่อยอะไรอย่างเงี้ยทั้งสองข้างเนี่ย
มันก็เลยผิดรูป อ่าพอมันผิดรูปแล้วปากก็โดนตีด้วย
ก็เป็นก็เบิร์นออกมาอย่างนั้นนะฮะคือหน้าเขาผิดรูปหมดเลย
เปลี่ยนไปหมดเลยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดอวัยวะเพศเนี่ย
ก็โดนตีถามว่าพอไปถามเจ๊กั้งว่าไปตีเขาทำไม
กั้งบอกเขาตีจริงเพราะว่าเหมือนแบบว่า ฟ้าเนี่ย
พอไปเห็นเขาแล้วเนี่ยเหมือนอวัยวะเพศแข็งตัว
อืมอืมอืม ก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่ดีทำอย่างนี้ไม่ถูกต้อง
ก็เลยตีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันคือขอโทษนะ
คือมันไปห้ามได้ยังไงอะ มันจะไปห้ามได้ไง
คือคือแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยฟ้าก็ไม่ได้มาล่วงละเมิดไม่ได้อะไร
มันเป็นเด็กหนุ่มอะแล้วที่สำคัญที่สุดเลี้ยงเขาไว้เนี่ย
โดยที่ ไม่ได้เคยให้ตังค์เลย ถามว่าโดนติ๊งแต่แรกเพราะอะไร
อยากกินขนม ไม่มีตังค์ ก็เลยไปหยิบตังค์สี่สิบบาท ไปเอาเงินเขา สี่สิบบาท
แล้วก็ไปซื้อขนมก็โดนตีเออแล้วก็เอ่อกินหยิบขนมมากินในบ้าน
ก็โดนแล้วก็จะมีลูกน้องของเจ๊กั้งคนหนึ่งชื่อไอ้อ้วน
อ้วนเนี่ยก็ใช้ไม้เนี่ยสะบัดตีเหมือนกัน ตีเหมือนกัน
ตีตีอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่มันเลวร้ายหนำซ้ำกว่านั้นคือ
เขาโดนตีเนี่ยนะความกระทบกระเทือนเขาทำให้ตาข้างซ้ายเขาบอด
วาย ตาซ้ายเขาบอดวันนี้ผมก็เพิ่งรู้ว่าตาบอดข้างซ้าย อ่า อ๋อ เขาบอดเลย เหรอเธอ อืม

ตัวพี่ชายเองจริงจริงเขาก็อยากให้แบบออกมา คือพี่ชายเนี่ยพยายามที่จะเอาตัวฟ้าเนี่ย
ออกมานานมากแล้วแต่ฟ้าเนี่ยเขาไม่ออกมาหลายคนถามก็นี้ผมจะได้ตอบให้ฟังนะ
หลายคนถามว่าทำไมฟ้าถึงไม่ออกมาตั้งแต่แรก คือเขาบอกเลยว่าเขารักผู้หญิงคนนี้เหมือนแม่เขา
อืม อืม เขารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นเหมือนครอบครัว เออแล้วคือเหมือนกับเขาก็มีบุญคุณ
เลี้ยงดู เลี้ยงตั้งแต่อายุสิบ เก้า ฟ้าได้บอกว่ามีบุญ คุณคือ ให้เรียนหนังสือประมาณเกือบเกือบปีอะ เอ่
แต่ว่าทางเจ๊เขาบอกว่าส่งเสียเรียนหนังสือแต่จริงแล้วส่งแค่ไม่ถึงปีอะ อ๋อเหรอ
มาเลี้ยงหมา แล้วก็ให้เลี้ยงหมา อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลูกน้องอะก็ตี
ไอ้ลูกน้องบางคนก็บอกว่าได้กินได้กินดีอยู่ดีกว่าลูกจ้างคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จริงๆผมก็อยากให้ไอ้คนที่พูดเนี่ยน่ะ
ลงมาเป็นเขาดู ไม่เลี้ยงหมาสามสิบตัวเธอคิดดูดูสิตีซะจนขนาดเนี้ยเห็นแล้วแบบ หูเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนี้นะเมื่อก่อนอะ
อันนี้คือผิดรูปไปแล้วนะ คือก็ไม่รู้จะรักษายังไงแล้วด้วยนะ เมื่อก่อนหน้าไม่ไม่ได้ใช่แบบนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ ก็คือตีจนอวัยวะเพศเนี่ยฉันเพิ่งรู้ว่าเน่าอะ คือคือที่เขาติดต่อมาครั้งแรกเลยเนี่ย
เขาบอกเขาไม่รู้จะทำยังไงดีเขาร้องไปหลายหน่วยงานแล้วเออทางพี่ก็เลยบอกว่า
งั้นเดี๋ยวใจเย็นนะเดี๋ยวพี่จะนำเสนอในข่าวก่อน
พี่เชื่อว่าหลังจากนำเสนอในข่าวเรื่องนี้มันจะแตกออกมา
แล้วพี่ก็เชื่อว่าเดี๋ยวสังคมจะได้เห็นแล้วพี่เชื่อว่าสื่ออื่น
ว่าจะเป็นไทยรัฐอมรินหรือช่องแปดหรือที่ไหนเนี่ย
คือเขาต้องเล่นแน่นอนเพราะว่ามันเป็นแบบนี้มันเป็นเรื่องของของการทารุณกรรม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสื่อทุกสื่อเขาต้องช่วยกันอยู่แล้ว
แล้วเขาหนีเขาไปอยู่ไหนมาเธอน่าสงสัย เขาไม่ได้หนีไปอยู่ไหนเลย
ก็อยู่ที่นั่น พี่ชายเนี่ยเขาเอากลับมา
คือเขาตอนแรกเขาไปขอให้กลับมาหลายครั้งแล้วเมื่อห้าปีก่อนก็เหมือนกับไปขอกลับมา
ก็ไม่กลับคือตัวฟ้าไม่ยอมกลับเองนะ จนตอนหลังเนี่ยคือไม่ไหวแล้วเพราะว่า
อวัยวะเพศอะมันเน่าเดี๋ยวผมจะ เปิดให้คุณดู เน่า ไม่ดูสิหนุ่ม
ไม่คือคือคือมันแบบ คือผมบอกผมผมพูดไม่ออกอะ อืม
ผมพูดไม่ออกเห็นในรูปเนี่ยว่าหนักแล้วนะ เห็นตัวจริงอะโอ้โห
สงสารเขาอะสงสารเขาอะ อืม แต่ว่าการสัมภาษณ์ในวันนี้ ก็
ผมก็มีกระบวนการนะก่อนสัมภาษณ์ผมบอกก่อนเลยผมได้มีการปรึกษาคุณหมอก่อนแล้ว
นะฮะผมต้องถามคุณหมอก่อนว่าผมจะสัมภาษณ์น้องเขาได้ไหม
ผมต้องสา จิตแพทย์ด้วย ผมต้องมีการปรึกษาทางตำรวจด้วย ค่ะ
นะผมต้องปรึกษาทางฝั่งของอ่าอ่า อายการปรเมศผมก็โทรไปถาม
เอ่อแล้วก็ทนายคือผมต้องต้องปรึกษาทั้งหมดก่อน
เพราะผมไม่กล้าที่จะเอาเขามาออกแล้วไปสัมภาษณ์เขา
เดี๋ยวมันจะเป็นการไปเหมือนกับละเมิดเหมือนกับไปข่มขืนทางจิตใจเขาอีกอะ
ทำให้เขารู้สึกดิ่งเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องแบบมีการพูดนอกรอบกันก่อนว่า
เราจะสัมภาษณ์แบบนี้โอเคไหมผู้ปกครองโอเคไหมทางคุณหมอว่ายังไง
ทางฟ้าว่ายังไงคิดว่าจะยังไง จริงๆอะเรื่องนี้มันประมาณสามวันก่อนแล้ว
แต่ด้วยการดำเนินการอะ มันมันต้องกินเวลา
มันต้องใช้เวลาในการก่อนที่จะเอาแขกคนนี้มาออกรายการ อืม
ฉะนั้นการที่มานั่งออกรายการเนี่ยแขกนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
เพราะมันต้องผ่านหลายกระบวนการมากเพราะผมไม่อยากจะเสี่ยงว่าแบบ
เอามานั่งปุ๊บแล้วกลายเป็นประเด็นว่าคุณไปพูดถามเขาอย่างนี้ได้ยังไง
เดี๋ยวเขาไปตอกย้ำความรู้สึกเขานี้เราก็ต้องมีการประเมิน
ก่อนที่จะเข้ามาออกด้วยอืมมันยากมากนะเคสเนี้ยผมจะบอกให้แล้วผม
ก็ไม่เคยเจอเคสแบบนี้ที่มันรุนแรงขนาดนี้ด้วย อืม อะนั่นแหละ อืม
อันนี้คือเล่าถึงเบื้องหลังให้ฟังด้วยนะ เห็นไหมคนบอกว่าไม่น่าเชื่อ
ว่าจะมีคนโหดร้ายแบบนี้ ใช่แต่ตอนนี้ตำรวจก็จับตัวเจ๊กั้งไปเรียบร้อย
นะฮะก็ ก็ก็โดนจับไปเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยว ไม่ได้จะแก่มากเนอะ
น่าจะ ใช่ใช่เดี๋ยวคงจะมีการดำเนินการกันต่อไป พี่ชายไม่คงมาเยอะอายุไม่เท่าไหร่
นะฮะก็ตำรวจก็จะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายถ้าเรื่องนี้เจ๊กั้งเขาก็บอกว่า
ทางฝั่งเนี้ยชอบโกหกอืมอ่าชอบโกหกชอบนู้นอย่างนี้แต่ในมุมความเป็นจริงอะ
หูนี่มันพิสูจน์ได้เพราะผมเห็น ผมเห็นรูปเขาหมดแล้วว่าหูเขาเป็น
อย่างเราปกตินี่แหละ ผิดรูปคือมันเหมือนกับ แล้วโดนตีจนผิดรูป
เลือดคั่งแล้วมันก็เลยทำไปให้แบบหูมันแบบไม่ได้ไม่ได้รับการรักษา
มันจะมันจะมันจะหูมันจะผิดรูปอะมันจะเหมือนกับหูมันตายอะ
มันก็แบบพับลงแบบกลายเป็นอะไรไปเลยอย่างเงี้ยลงไปหาในดาบ้าแอดดิ
ของจ่าพิชิตน่ะเขาลงไว้ ไปฟังเสียงเจ๊กั้งสักนิดหนึ่ง

ใจร้ายเกินคน คือใจมันเยี่ยมมากมากอะ ใช่

หมอม้าวิ่งหนีคือมอม้าหลายตัวมาก

เราก็คิดว่าเขาจะอายุเยอะไม่ได้เยอะมากนะเธอ

ฟ้ายี่สิบเก้า แต่เจ๊เจ๊ไม่น่าจะอายุเยอะ เจ๊ก็น่าจะแบบ เด็กอยู่กับเขามา เออ สามสิบกว่าสี่
แต่อีกคนนึงที่แสบก็คือไอ้อ้วนอะที่เป็น ลูกน้อง ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยก็จัดหนัก ลูกน้องเขา บ้าน
เพราะชาวบ้านก็เห็นว่าอ้วนเนี่ยชอบไล่ตีไล่ตบไล่ต่อยไล่ทุบเขา
แล้วคิดดูว่าเลี้ยงหมาไซบีเรียสไซบีเรียสตัวใหญ่ใหญ่ตัวเล็กสามสิบตัวแมวอีกสิบตัว
แล้วปรากฏเขาบอกที่โกรธคือแมวมันหลุดมาแล้วหมาหมามันก็ต้องกัดแมวอะนึกออกป่ะ หมา
แมวหลุดมาแมวตายตัวหนึ่งก็โดนตีแทบตายทีนึง
แต่ก็แล้วแต่ยังไงก็แล้วแต่คุณไม่มีสิทธิ์ไปตีเขาขนาดนี้ไงมันไม่ใช่
หมามันก็ต้องกัดกันอยู่แล้วเนอะ อืม
ไปดูเรื่องดอกตีนเป็ดค่ะคือก่อนหน้านี้เราจะเห็นกันตลอดเวลาว่าถ้าช่วงแบบว่าหนาวช่วงปลายปีอย่างเงี้ยค่ะ
ดอกตีนเป็ดมันจะออก แล้วถ้าเมื่อไหร่มันออกพร้อมกันนี่คือกลิ่นมันนะคะ
มันจะส่งกลิ่นกระจุยกระจายไปแบบว่าเป็นปัญหากับชาวบ้านมานักต่อนักแล้วอะค่ะ
ล่าสุดที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะเขามีการร่วมลงนามความร่วมมือกับศาสตราจารย์ดรสุภฤทธิ์
ท่านเป็นคณะบดีคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชพัฒน์เชียงใหม่
เพื่อที่จะศึกษาพัฒนาคุณประโยชน์ของใบแล้วก็ดอกตีนเป็ดเนี่ยค่ะ
เอามาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เชิงพาณิชย์นะคะ
คือเอามาทำให้มันเกิดประโยชน์นอกจากการที่มันจะส่งกลิ่นไปแล้วเนี่ย

ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยชาวบ้านในตำบลสรรผีเสื้อหลายหมู่บ้านทีเดียว
เขาเดือดร้อนกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะคะ
กลิ่นของมันที่ส่งแบบกลิ่นเหม็น
ทำให้นายพาวิทย์ตัดสินใจใช้เงินส่วนตัวด้วยนะคะ
ซื้อดอกตีนเป็ดสดกิโลกรัมละหนึ่งบาทเนี่ยค่ะ
แล้วก็ดอกตีนเป็ดแห้งกิโลกรัมละสิบบาท
เอามาแล้วเอามาผ่านกระบวนการทำความร้อนกว่าห้าชั่วโมง
เพื่อที่จะผลิตเป็นชาดอกตีนเป็ดออกมาขายค่ะ
ด้านนายภาวิเขาเปิดเผยบอกว่าดอกและใบของตีนเป็ดเนี่ย
มีคุณสมบัติของสมุนไพรมากมายเลยค่ะ
หลังจากนี้นักวิจัยก็จะตรวจสอบคุณค่าทางโภชนาการ
แล้วก็หาสารที่โดดเด่นในด้านใดด้านหนึ่ง
เพื่อที่จะนำมาเป็นจุดขายต่อยอดสู่ผลิตภัณฑ์ชา
ที่เรียกว่าแตกต่างจากชาอื่นในท้องตลาดด้วย

บางจังหวัดที่บอกว่าพอมีช่วงหนาวมาทีปุ๊บตัดทิ้งหมดเลย
เพราะว่ากลิ่นมันแบบ เหม็นมากบางคนแพ้ถึงขั้นอาเจียนก็มี เหม็นมาก
เพราะว่าถ้าอยู่หลายต้นเนี่ยกลิ่นค่อนข้างไกลแล้วก็หนักด้วย
แต่มันมีเยอะที่ภาคเหนือใช่ไหมล่ะ
ที่ก็ปลูกเอาไว้ตามแบบตามทางตามถนนบางที่ก็มีเอาไว้อย่างนี้
เขาก็เนี่ยหาเอามาทำให้มันเกิดประโยชน์เอามาสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้ด้วยนะคะ

นี่ผมนี่ผมอนุญาตอ่านของทางฝั่งพิชิตได้ฟังนะ

จนเกิดการคั่งของเลือดและน้ำเหลืองในหู
ถ้าไม่รีบทำการรักษากระดูกอ่อนในหูเนี่ยจะตาย
แล้วก็ทำให้หูเนี่ยผิดรูปได้
หูแบบนี้เนี่ยมักจะพบในคนที่มีการกระแทก
ที่บริเวณหัวหูบ่อย
เพราะฉะนั้นหูเขาผิดรูป
แต่มีคนรักษาเขาแล้วเนอะ มีมีคุณ
แต่คุณก็สามารถเยียวยาเขาได้นะถ้าเกิดว่านั่นอะ

มาแว้งฉันทำไมฉันกำลังพูดว่าสงสารเขาใครจะรักษา

น่าสงสารบางคนมาโดนตีกันแบบนี้แล้วก็

แล้วหูจะแล้วหู เขายังได้ยินอยู่
ได้ยินอ่าแต่ตอนแรกปากอะ

ยังไม่ได้ไปหาหมอหาเหมอเลย หาแล้วหาแล้ว

สิ่งที่คุณเห็นอันนี้คือยังถือว่าน้อย
มากจริงรถเมย์ หนักมาก ขอส่งกำลังใจไปให้คนเราเดี๋ยวนี้มันโหดเหี้ยมจริง อันนี้คือโหดแบบไม่ใช่คนพูดถึงกันเยอะมากนะข่าวเนี้ย อีกหนึ่ง โหดโหดเกินไป

คนพูดถึงทิศภัยวันกลายเป็นคนที่แบบออกมา
รีวิวแบบว่าเป็นพรีเซนเตอร์เยอะจริงนะฮะแทบจะกลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนใหม่ ของประเทศไทยไปแล้วอะไม่ว่าจะทำอะไรก็รู้แต่
ได้รับความสนใจ เอาง่ายๆกินหมูกระทะเรื่องเสื้อการแต่งกาย
รายการยูทูปต่างติดต่อสัมภาษณ์การไปออกงานต่าง
โอเคล่ะสิ่งหนึ่งที่คนก็ให้กำลังใจคือการไปดูแลคุณแม่
คุณแม่ก็ต้องได้รับกำลังใจอยู่ที่โรงพยาบาล
ล่าสุดครับนายศรีสุวรรณจัญญาก็โพสต์แซะลอย
คือเรื่องเนี้ยไพวันอะเขาไปที่ ที่โหนเข้าไปขายของ
แล้วพอดีไปเจอเมื่อวานเนี้ยเขาไปฟิล์มกับทางฝั่งของหมวยนี่นี่
เพิ่งสัมภาษณ์ผมเสร็จเขาก็เลยถ่ายรูปด้วยกัน

ใช่เขาก็โดนเลยนะแต่งตัวจี๊ดควงสาวรับงานพรีเซนเตอร์
ส่วนแม่นอนป่วยเป็นมะเร็งอยู่โรงพยาบาลไหนบอกจะออกมาดูแลแม่
แต่กลับโชว์โง่ราริกรารี ด่าคนเต็มโซเชียล
ต่อมาวันนี้ไม่ได้มีผ้าเหลืองแล้วไม่ได้ต้องทำวัดไม่ต้องอะไรแล้ว
ภัยวันเสี้ยกลับเลยโพสต์ทวิตเตอร์จัดหนักเลยว่า
คือเอาง่ายๆคือ นี่ อะไรเนี่ย อ่านอ่านมาสิอ่านมาสิ
สละเอออ่างกอไก่ เสือกนั่นแหละนะฮะ ไม่พักไม่ผ่อนเหรอไอ้สีหอก สอใส่เกือก
อุ้ย นะ ไอ้คำนี้คุณก็ไม่ควรจะเอ่ยออกมานะ
โรงพยาบาลบ้านมึงสิเฝ้าเยี่ยมได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไหนมึงบอกว่าให้กูทำงานกูก็ทำงานอยู่นี่ไงไอ้หัวงอก
แก่แล้วแทนที่จะทำตัวให้มีค่าดันทำตัวเหมือนเด็กปัญญาอ่อนสมองกลับตอนแก่เหรอ
หาอะไรแซะไม่ได้จนต้องเอารูปที่มีคนถ่ายกูไปแซะชีวิตขาดความอบอุ่นเหรอ
ฉันอ่านตามข่าว ตามสคริปต์ที่แองจี้เขียนมา

อืม เนี่ยนะก็เป็น พี่ไพวัน
พี่หนุ่ม ฮะ ใช่หาวเลย เดี๋ยวเธอต้องไปกินข้าวกับฉันนะ
แต่เธอต้องไปกินข้าวกับฉันนะ อืม อ่าต่อไป เหนื่อยมากเลย อืม
กันก่อนนะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับมีเรื่องอะไรไหม
นี่ไงเขาบอกให้ฉันอ่านแฉแหลกพระเอก มีเรื่องของพี่ด้วย
ขาวกำลังจะแดงหลังจากพาคนรัก
มีเรื่องพี่อยู่นิดนึงเดี๋ยวค่อยมาเล่า
พี่อีกเหรออืมมีเรื่องพี่เลย
พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่
ไปค่ะ
วันนี้มีเพจเจ๊มอยร้อยแปดเขาออกมาบดรัวแบบไร้ทิศทาง
โอ้โหระบุว่าไม่ต้องไปตามหาแล้วว่า
ซุ่มกิ๊กใครไม่ต้องทักแชทมาเล่ากันแล้วนะ
ถ้าเป็นเรื่องจริงตามที่สงสัยเดี๋ยววันหนึ่งเรื่องก็แดงออกมาเอง
อยู่เฉยคอยยุ่งห่างเขาว่าอย่างนั้น
แล้วรอวันที่เราจะพูดกันว่านึกแล้วเชียวเลิกขุดมันเดือดร้อนคนอื่น
แล้วก็เดือดร้อนฉันด้วยเพราะขี้เกียจตาม
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาใครจะพาใครไปดูที่ก็เรื่องของเขา
หรือมึงจำรถใครแม่นเห็นเขาไปจอดหน้าบ้านใครก็เป็นเรื่องของมึงจบ
งานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นเริ่มเรื่องแดง
เรื่องมีมูลหรือฉันว่ามันหลายรอบนะ จนมีคนเนี่ยออกมาช่วยพอรอบเนี้ย

มเมนต์ อ้าวหนูก็ไม่รู้เนี่ยพี่
พี่ว่าใครล่ะ พี่ว่าใครล่ะ ถามให้หมดแล้วค่ะ ไม่รู้เลยฉันไม่ค่อยจะรู้เรื่อง จริงๆถึงบอกว่าฉันเรา เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้นะ

กรไงความอมหิตความอะไรเงี้ย อุ้ยนี่อันใหม่เหรออันนี้อันใหม่เหรอ ใช่ค่ะ หนูรู้สึกเหมือนอันเดิม พอเห็นมันมีสีแบบเป็นสี อันใหม่เขา ไม่มีอะไรจะคุยใช่ไหม ไม่มีอะไรจะพูดไม่มีอะไรจะคุยใช่ไหม
ก็ให้รถเมย์เขาอ่านข่าวนึกออกป่ะ
ไม่ต้องไปถึงที่แบบว่าโอ้โหอันนี้อันใหม่อันเก่า

อันที่เพิ่งผ่านมาไม่นาน

หนุ่มกัญชัยสะดุ้งแรง
อยู่เฉยก็โดนโยงปมเวียเบลล่า

สำหรับข่าวการเลิกลาของคุณเวียแล้วก็คุณเบลล่า
เพราะว่ามีหลายคนออกมาขุดประเด็นแล้วก็เมาส์โยงไปนู่นไปเนี่ยค่ะ
เขาก็มีการแสดงความคิดเห็นกัน

เบลล่าคบกันนานมากตั้งแต่จำความได้แล้วตูละทันตั้งแต่สมัยเวียแพนเค้ก

แต่ที่พีคสุดคือชาวเน็ตบางคนออกมาบอกฉันทันกัญชัยแล้วก็รถมินิ

เขาบอกว่าเรื่องของความเจ้าชู้ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ

ผ่านมาเนี่ยเขาบอกมีชาวเน็ตรายหนึ่งทวิตข้อความที่บอกว่าเวียเจ้าชู้เนี่ย
เกิดไม่ทันสมัยหนุ่มกัญชัยอะดิ

แล้วก็ต้องบอกว่าโพสต์นี้ได้รับความสนใจอย่างมากทีเดียวค่ะ
ถึงขั้นทำเอาขนาดคุณพี่หนุ่มของเรา
เห็นข้อความนี้ต้องรีบเข้ามาคอมเมนต์กลับทันทีเช่นกันว่า

สมัยนี้กับสมัยนั้นยังไงไหมความเจ้าชู้

ละครที่ว่าแซ่บยังสู้หนุ่มกัญชัยไม่ได้

กระเทยบุกรอข้างบนก็เยอะอยู่
คุณก็ไปพูดมายูมนั่งดูอยู่นะ
ใช่ไงเพราะมันมีหลานแล้วไงถึงมันพูดไม่ได้
ถึงกัดเรื่องนี้ไม่ค่อยได้ถ้าลองมายูไม่รู้เรื่องสิ
มาอยู่เอาแวะอยู่ฉันเล่าให้หมดเลย ไม่หรอกแต่คือที่พี่เข้าไปตอบอันเนี้ยเพราะพี่ขำพี่ก็บอกว่าที่บอกว่าเวียเจ้าชู้เนี่ยมึงเกิด

คุณหนุ่มได้ฉันทันการใช้แล้วรถมินิ

ว่าตำนานละครสามสิบตอนยังทำไม่พอถ้าจะเอามาทำ โอ้โห โอ้โหคุณก็พูดไปเรื่อย วันนี้ฉันเพิ่งถามใครนะเล่นละครทั้งหมดกี่ตอนอะ
โอ้ได้สามสิบตอนถูกฉันมานั่งคิด
ถ้าเอาเรื่องหนุ่มมาเนี่ยตอนนึงนะ

โอ้อย่าไปพูดถึงอะไรอย่างนั้น
สรุปว่ามีไหม โอ๊ยอะไรนะเมืองมายา
เดี๋ยวซีรีส์ที่พี่บอยชอบทำอะ โอ้นี่
คุณปูนะคุณปูภรรยาคุณเอ๋ไทยรัฐนะส่งมาเลยนะค่ะ
ว่า เรื่องหนุ่มกัญชัยต้องถามพี่นะจ๊ะ บอกว่า
ใช่ โอ้โหส่งมาทันทีเลยนะ
ราตรีสวัสดิ์ไปเถอะแล้วจะให้เล่าต่อหรือจะอ่านข่าว

สมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดมีโซเชียลเหมือนที่มดดำบอกเนี่ยนะ
ผมแย่เลยนะ ขนาดตอนนั้นเนี่ย
ไม่มีโซเชียลนะผมอะข่าวผมอะลงหนังสือพิมพ์เนี่ย หน้าหนึ่งเนี่ย

คนด่าเดินไปไหนก็

อย่างเงี้ย อายอาย เชื่อป่ะ
พี่ต้องหนีไปอยู่เยอรมันนะตอนนั้นน่ะ
เขาเรียกเธอไอ้อ้วนร้อยเมียเนอะ ตอนนั้นเกาะ

จริงเมื่อก่อนมีอะไรอย่างนี้เลยเม

ทำงานตั้งแต่เมเนเจอร์ออนไลน์เนอะเธอเนาะ ใช่

เฮเลนอยู่ข้างล่างเนาะ
กลุ่มความลับ หนุ่มจะยังไงหนุ่มหนุ่มจบไม่จบ

นำโอเคเราโตกันแล้ว

แล้วก็ไม่ต้องไปจำมันเยอะนึกออกป่ะไม่ต้องไปขุดเยอะ ไม่หรอกครับ
เอาเอาจริงนะเมื่อก่อนก็เกเลแหละก็ยอมรับว่าเกเลแหละ
อดีตครับรถชนเอ่ยอะไรเอาจริงนะนี่พูดตรงเลยนะ

ในชีวิตจริงของผมยิ่งกว่านั้นอีก

เรื่องพี่เนี่ยถ้ารู้จริงแล้วแม่งเด็ดกว่านั้นดิ
หนู ยืมมาทำ ละครได้ไหมคะ เธอรุ่นที่ ไอ้ปีนปีนคอนโดนั้นเธอเปล่าวะ คุณก็จะพูดทำไมวะ ไปไป ไปพักพักพักพักใช่ปีนคอน โด จับได้ แล้วปี
จากห้องหนึ่งไปห้อง สไปเดอร์แมนไง ปีหนี พักก่อนช่วงหน้ากลับมา เดี๋ยวเวลาหมดแล้ว ใช่ไหมตอนนั้นเธอ เดี๋ยวให้พี่มด

ทำไมคะ ลุงผม

ไปดูเรื่องราวของนี่หน่อยนะฮะ

ซึ่งแฟนคลับทั่วโลกนะฮะต่างจัดหนักครับ
ส่งของขวัญมาให้นะฮะมูลค่ากว่าสิบล้านเลยนะครับ
เพราะว่าเพิ่งจะผ่านวันเกิดของน้องไปนะครับ

ล่าสุดครับความปังก็บังเกิดนะครับ
เมื่อมีผู้ติดตามอินสตาแกรมตอนนี้ทะลุไปสองล้านแปดแล้วนะฮะ
ก็ถือว่าขึ้นเร็ว นะฮะก็ส่งผลให้
ก็พุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์เรียกว่าด้อมนี้เขาสุดจริง อืม
นี่นะครับคือมีทั้งหลายแม่เลยล่ะ
มีแม่จีนนะแม่ไทย แม่
แทบจะทุกประเทศเลยค่ะเยอะมาก

หวานแบบจริงแล้วอร่อยจริงแล้วมันสดชื่นเวลากินสดชื่นจริง
สีเขียวหอมมันกลิ่นองุ่นขาวตัวเอง

โอเคพรุ่งนี้กลับมาเจอกันครับสวัสดีครับ

ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ